ติดตามในส่องคลิปเด็ดครับ
ไม่

นะครับเป็นทุกอย่างให้แล้วจริง

คุณครูครับนี่เพื่อนผมมันอกหัก
นั่งซึมกระทืออยู่นะฮะ
คุณครูก็เลยวันนี้แต่งน่าจะเป็นวันจันทร์นะ
หรือยังไงแต่งชุดข้าราชการมาเต็มยดเลย
โอ้โหแต่พลิ้วมาก
นะครับ พยายามจะทำให้

เผลอยิ้มเสร็จปั๊บคุณครูก็ดึงขึ้นมาเต้นเลย

คุณครูท่านนี้คือคุณครูสอนฝรั่งเศส

จี๊ดของประเทศไทยครูขวัญไง

คุณขวัญโอสะคลังนะครับเป็นขวัญใจ

แล้วก็ถูกใจทั้งเด็กทั้งชาวเน็ต
ชมในความน่ารักของท่านนะครับ